ไปที่เพชรชบูรณ์บ้างคือเขาบอกว่าการขายของยิ่งตอนนี้ยุคโควิดสิบเก้า
กลยุทธ์การขายสำคัญมากเดี๋ยวจะพาไปดูลีลาของเธอคนนี้หน่อยค่ะ
แม่ค้าแม่ค้าคนนี้เนี่ยเขาขายปิ้งย่าง
แล้วปิ้งย่างเขาไม่ธรรมดาอยากให้คุณผู้ชมดู
ระหว่างลีลากับรสชาติปิ้งย่างอันไหนจะแซ่บกว่ากันดูค่ะ
นี่คุณเห็นไหมคือเป็นรถแห่เลยค่ะ เดี๋ยวอย่าลืมปิ้ง อย่าลืมปิ้ง

แล้วลีลานี่ไม่เบาเลยนะส่วนร้านดิฉันจะเรียกรถหรือร้าน

คือช่วงโควิดไงปกติเขาจะใช้รถแห่ออกแห่รับงาน
แต่พอมีโควิดคุณคิดว่าจะออกไปรับงานเนี่ย
รถแห่จะได้ทำงานไม่ได้ไม่ได้เขางดจัดงานเออ
จอดไว้เฉยเดี๋ยวก็จะยางแบนจะยังไงก็กระไรอยู่เลยตัดสินใจ
ดัดแปลงรถแห่เนี่ยให้เป็นที่ขายอาหารซะเลยขายปิ้งย่างแบบนี้ค่ะ
แล้วดูสิคะลีลาแม่ค้าก็ไม่เบานี่คือร้านปิ้งย่างแจ่วแซ่บบายต้นอ้อนะ
อยู่ตรงถนนบุษราคำที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
แล้วมันเป็นรถแห่ขนาดย่อมเขาก็มาดัดแปลงแบบนี้ค่ะ
แหมมากันครบเลยทั้งไฟทั้งเครื่องเสียงทั้งเพลงแดนซ์
แล้วเราก็ไปคุยกับเจ้าของร้านคือคนคุณกุลกัญญานะคะ
โบขุนทศอายุ สามสิบเจ็ด ปีก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ปกติรถแห่คันนี้ถ้ามันไม่มีโควิดก็ใช้ไปรับจ้างงานรับจ้างงานทั่วไป
งานบวชงานแต่งแล้วแต่เจ้าภาพจะจ้างรถแห่ให้ไปที่ไหน
ที่บ้านเนี่ยมีรถแห่อยู่สองคันรถหกล้อคันหนึ่งรถกระบะคันหนึ่ง
แต่อาชีพหลักจริงเนี่ยคือตรงนี้ค่ะร้านประดับยนต์
ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเมื่อตอนต้นปีเนี่ยนะ
กิจการรถแห่มันก็ซบเซาแหมงานบวชงานแต่งคือเขาก็จัดแบบเล็กกันนะ
ไม่ต้องใช้รถแห่ใช่แล้วรถแห่เนี่ยก็ถูกจอดทิ้งไว้
คุณคิดดูจอดจนแบตเตอรี่รถพัง เออไม่ได้ออกไปขับเลย โอ้โห
ทีนี้พอสถานการณ์ดีขึ้นงานเล็กก็มีเข้ามาบ้าง
แต่พอมาโควิดระลอกใหม่รอบนี้กลับมาระบาดอีก
ก็เลยหันไปมองหน้าสามีค่ะแล้วก็คุยกันว่าโอ้โหมันต้องแย่แน่เลย
ก็ปรับทุกข์กันไปสามีภรรยามองรถแห่ไป
อยู่ดีปิ๊งไอเดียเลยว่าเออเธอรถแห่เนี่ยมันยังมีประโยชน์นะ
เราเอามาทำเป็นเตาปิ้งย่างติดเตาปิ้งย่างไป
แล้วก็มีถาดสำหรับวางอาหารลองเปิดขายหน้าร้านประดับยนต์ของเรานี่แหละ
ลองดูไหมก็นี่เลยได้ไอเดียเลยเอารถแห่คันเล็กเนี่ยมาทำนะคะ
ทีนี้ไฟเฟย์เอ่ยแสงสีเสียงเอยก็จัดเต็มค่ะ
คุณขายดีลูกค้าติดอกติดใจแวะซื้ออุดหนุนกันแบบไม่ขาดสายเลย
แล้วไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ค้าที่แบบโยกย้ายใส่สะโพกอย่างเดียวนะ
บางทีลูกค้ารอเนี่ยก็โยกไปด้วย
แล้วลูกค้าเขาบอกว่าแบบนี้มันทำให้รู้สึกผ่อนคลายดี
แล้วถามว่าแต่ละวันขายได้เยอะไหมปิ้งย่างเป็นไม้แบบนี้
เขาบอกว่าขายได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ไม้เลยแหละ
บางคนก็โทรมาสั่งล่วงหน้าเลยแล้วเดี๋ยวขับรถมามาจอดเอา
แล้วยิ่งมีคนโทรมาสั่งซื้อล่วงหน้าเขาก็ยิ่งประเมินได้ไง
ว่าวันนี้จะขายได้มากน้อยขนาดไหนจะได้ซื้อวัตถุดิบมาพอ
ทีนี้หักพวกค่าอะไรจิปาถะต่างแล้ว
เนี่ยกำไรเอากำไรอย่างเดียวนะวันหนึ่งได้พันห้าถึงสองพันบาท

เดือนหนึ่งห้าหกหมื่นอะ ใช่ทีนี้เมนูที่ขายดี
ดูแล้วเลือกเลยเออคุณชอบอะไร ไหนดูซิ
ก็คือเห็ดพันเบคอนอันหนึ่งแล้วก็ไส้อ่อน

แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อสิบไม้แถมฟรีไม้หนึ่งเลย

ใครอยากไปชิมนะคะร้านปิ้งย่างแจ่วแซ่บบายต้นอ้อ
ขายกันจันทร์ถึงศุกร์เลยตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นถึงประมาณสามทุ่ม
แล้วบางวันจะมีขับรถออกไปเร่ขายในตัวอำเภอวิเชียนบุรี

ดังนั้นใครที่ผ่านไปตรงเส้นนี้ถนนบุษราคำที่อำเภอวิเชียรบุรีเนี่ย
ลองไปชิมได้เลยนะคะยินดีต้อนรับแม่ค้าบอกนะคะ
คุณผู้ชมลองดูนะฮะวิกฤตครั้งนี้มันก็หนักพอสมควร
ลองมองดูซิรอบตัวเรามันมีอะไรพอจะหยิบจับขึ้นมา
ทำเป็นเงินเป็นทองทำเป็นอาชีพขึ้นมาได้บ้าง
ดีกว่าเอารถจอดเฉยดีกว่าเอาวางนิ่งเอาไว้
แบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน ใช่บางคนบอกว่าชอบเต้น